ที่งานบุญกระถิน๓ช่ามาถึงชุมพลคุณผู้สมค้า
ที่บอกแบบนี้นอกจากได้บุญและได้ความฮาด้วย
เพราะว่าไงพี่เขาไปกันแก๊งเลย

โถโยเลยนะคะนี่ไม่รู้จะไปขอใครแต่งงานไม่ใช่นะคะ
นี่ต้องบอกว่าครบองค์ประชุมค่ะงานนี้งานกระถิ่นสามัคคี
วัดหงปียารามค่ะเรื่องทำบุญส่วนหนึ่งพี่แจ๊ค
แต่เรื่องสร้างสีสันแล้วก็พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งไม่แพ้ใครอยู่แล้วค่ะ
รวมตัวกันแบบครบทีมทั้งทีนะคะนี่ไปกันที่ชุมพร
แล้วงานนี้ไม่ได้ไปกันแค่สามคนมีสมาชิกตลกอีกเพียบค่ะ
ขนลุกกันไปโบ๊ะบะหลายตับเลยเขาบอกเลยนะจัดมาแบบคอมโบเซ็ต
แล้วทันทีที่พี่หม่ำปรากฏตัวเท่านั้นแหละค่ะเสียงกรี๊ดแบบอุ้ยลั่นเลย
นานจะได้เจอตลกชื่อดังตัวเป็นกันสักที
ตามมาด้วยพี่เท่งค่ะเสื้อขาวใส่แว่นดำมาอย่างหล่อเลยนะ
มากับเพลงนี้ไปเที่ยวกันไหม
ดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับตับตับ

มีความสุขแฮปปี้ไปแล้วพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในงานจะสนุกสนานกันขนาดไหน
แต่ชอบพี่หม่ำมากเลยลาบแล้วเมียน้อยไม่รอดอย่างแรงเออ ร้องได้ร้องเก่งด้วยนะ
จากเป็นมุกตลกไงก็เอามาแต่งเป็นเพลงนะคะ เป็นเพลงมันไปเลย

เชียงรายยังไม่จบนะแม่

ใช่เดี๋ยวพี่แจ๊คไปถามมาให้แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ